ลวดสปริงคือก้านของดอกไม้ไหวที่มีลักษณะเป็นแท่งตรง
ช่างจะต้องเตรียมทำส่วนต่างของดอกไม้ไหวก่อนการประกอบดอก
ซึ่งขั้นตอนการทำลวดสปริงจะใช้วัสดุประเภทลวดทองเหลืองแบบนิ่มเท่านั้น
ส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการทำลวดสปริงคือเข็มก้นทอง
มีลักษณะเป็นเข็มสำหรับใช้เย็บผ้าขนาดใหญ่
ซึ่งช่างก็จะดัดแปลงมาใช้สำหรับการทำลวดสปริง
และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือกันไกลตัดลวด
ใช้ตัดลวดสปริงให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน